เรื่องของยอดผู้ป่วยสะสมนะคะโรคโควิด สิบเก้า ของไทยนี่แหละค่ะ
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มมาอีก หนึ่งร้อยเก้า ราย
พร้อมตั้งข้อสังเกตนะคะว่าตอนนี้เนี่ยการเพิ่มของประเทศไทย
เริ่มจะเพิ่มในลักษณะคงที่ ขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยเสียชีวิตเพิ่มไปอีกหนึ่งรายด้วยนะคะ
กระทรวงสาธารณสุขก็พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มมาค่ะ
โดยแบ่งเป็นกลุ่มที่สัมผัสกับผู้ป่วยเดิมหรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด สามสิบเก้า ราย
ติดมาจากสนามมวยเนี่ยนะคะสิบรายติดจากสถานบันเทิงแปดราย
ส่วนกลุ่มผู้สัมผัสผู้ที่ติดเชื้อที่มีรายงานมาแล้วเนี่ย ยี่สิบเอ็ด รายค่ะ
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ สิบเจ็ด รายนั้นเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ แปด รายนะคะ
ทำงานอยู่ในสถานที่แออัดหรือว่าใกล้ชิดชาวต่างชาติอีกเจ็ดราย
และก็มีบุคลากรทางการแพทย์สองราย กลุ่มที่ผลแลบยืนยันว่าพบเชื้ออยู่ระหว่างการสอบสวนโรคเพิ่มเติมนั้น
ก็คือ ห้าสิบสาม รายค่ะ ขณะเดียวกันวันนี้มีผู้ป่วยที่รักษาจนหายและกลับบ้านได้เพิ่มอีก สาม ราย
เสียชีวิตอีกหนึ่งรายเป็นหญิงอายุห้าสิบห้าปี มีโรคประจำตัวด้วยนะคะ
ก็คือทั้งเบาหวานและไขมันในเลือดสูง โดยเธอเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมาตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคมค่ะ
ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมในประเทศรวมทั้งหมดจึงอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ราย กลับบ้านได้แล้วเนี่ยร้อยรายนะคะ
อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาล หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย ในจำนวนนี้เนี่ยยังอาการหนัก สิบเจ็ด รายค่ะ
และเสียชีวิตทั้งหมดแล้วเนี่ยหกศพนะคะ นายแพทย์อนุพงศ์สุจริยกุลผู้ทรงคุณวุฒิกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
เรื่องของสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ก็มีทั้งหมดเนี่ย ห้าสิบเจ็ด จังหวัดแล้วนะคะ กระจายอยู่ทั่วไป
โดยกรุงเทพมหานครจะมีผู้ป่วยสะสมมากที่สุดกว่า ห้าร้อย คน ผู้ป่วยที่อายุมากที่สุดที่พบในไทยคือ แปดสิบสี่ ปีค่ะ
อายุน้อยที่สุดที่พบก็คือ หก เดือน อายุโดยเฉลี่ยของผู้ป่วยทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบ ปี
อย่างไรก็ตามนะคะคุณหมอก็บอกว่าผู้ป่วยตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ย
ผู้ป่วยในคลัสเตอร์ใหญ่ก็คือมีสาม สามกลุ่มด้วยกันก็คือจากสนามมวยสถานบันเทิง
รวมทั้งกลุ่มที่กลับมาจากการประกอบพิธีทางศาสนาที่มาเลเซีย
ทำให้จำนวนผู้ป่วยนั้นเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าตอนนี้ถือว่าสถิติผู้ป่วยที่เพิ่มแต่ละวันค่อนข้างคงที่
คือประมาณร้อยรายต่อวันนะคะ ส่วนนายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไป
กรมควบคุมโรคบอกว่า พบว่าในหลายจังหวัดมีความเข้มแข็งในการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างมากค่ะ
ถึงแม้จะพบผู้ป่วยในจังหวัดแล้วก็แต่ยังอยู่ในวงแคบๆ เพราะว่าทางจังหวัดเองก็เร่งติดตามผู้ใกล้ชิดทั้งหมดมา
ซึ่งก็น่าชื่นชมนะคะ แต่ในอีกมุมหนึ่งในขณะนี้มีความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นในพื้นที่ต่างจังหวัด
เพราะว่ามีบางส่วนที่เดินทางกลับไปจากกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือประชาชนด้วยนะคะ
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันแจ้งข้อมูลและผู้ที่เดินทางไปต่างจังหวัดต้องมีวินัยในการกักตัวเองสิบสี่วัน
มีวินัยคือกักตัวเองก็ต้องอยู่คนเดียวเว้นระยะห่างจากคนอื่นให้ได้จริงด้วยค่ะ
ส่วนนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าหลังจากการประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉิน ผลที่ตามมายังไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ
แม้ว่าประชาชนจะให้ความร่วมมือค่อนข้างดี แต่ว่าการวัดผลเนี่ยก็ต้องวัดจากตัวเลขผู้ติดเชื้อที่มันต้องลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ